วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ

เพราะเขาบอกว่ามีอะไรนะถ้าไปลอดซุ้มย่าโมเกินสามครั้งใช่ไหม

ผมได้สองครั้งยังไม่ได้ดังไม่ได้ครั้งที่สาม

ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดอกที่มีความเชื่อว่าเหมาะกับคนวันอาทิตย์
เป็นดอกประจำวันเกิดของวันอาทิตย์นะฮะที่โคราชใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะโดยเฉพาะสาวนี่ชอบมากเลยนะคะ
เชนมีโอกาสก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันได้ที่โคราช
สวยมากค่ะสวยมากจริงแล้วเบ่งบานสะพรั่งเลยนะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว
ใครที่เป็นสายเซลฟี่นะคุณห้ามพลาดเลยนะคะ
มันไม่ธรรมดาเพราะว่าไม่ได้ปลูกอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้าน
หรือในพื้นที่การเกษตรที่เราเห็นตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป
อยากรู้ไหมคะว่าเขาปลูกกันที่ไหน
คุณผู้ชมเรื่องจริงทุ่งคอสมอสแห่งนี้อยู่ที่วัดนั่นก็คือวัดหนองโคพรมนิมิตร
อยู่ตำบลตะแบกบานอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาพื้นที่กว้างใหญ่กว่าห้าไร่เลยนะคะ
ทางด้านเจ้าอาวาสพระครูประหลัดสุเทพสุระเมธีท่านก็บอกว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นกำลังดีก็เลยทำให้ดอกคอสมอสเนี่ยเบ่งบาน
ทางวัดเองรวมไปถึงชาวบ้านก็เลยมีการทดลองปลูกไม้ดอกเมืองหนาวอย่างเช่นดอกคอสมอสเนี่ยดูค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหมันบานสะพรั่งแล้วมันสวยงามเพิ่มความสวยงามให้กับวัดด้วยนะคะ
เป็นการปรับภูมิทัศน์ทัศนียภาพในวัดแล้วก็เอาไว้ดึงดูดคนให้หันมาเข้าวัดมากขึ้นไง
มันเป็นเหมือนกุศโลบายอย่างหนึ่งนะในวัดมีดอกไม้สวยเราก็อยากจะเข้าวัดไปใช่ไหมคะ
เข้าวัดมาแล้วเราก็ทำบุญชำระร้างจิตใจทำจิตใจให้ผ่องใสแล้วก็เสริมสิริมงคลกลับบ้านไปด้วย